ไปดูเรื่องของชุดซีเกมกันบ้างนะครับอากิระนิชิโนก็มีโอกาสลงซ้อมลูกทีม
เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งความสำคัญหน่อยนะครับ
ชุดใหญ่ด้วยแล้วก็เตรียมซีเกมด้วยครับ ซึ่งชุดซีเกมเนี่ย
เก็บตัวที่แคมป์ของบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับที่บางบ่อนิชิโนนะครับ
มาชมการฝึกซ้อมด้วยตัวเองก็บอกนะครับว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยเล่นแบบวันต่อวัน
แข่งขันในเวลาสี่โมงเย็นด้วยและใช้ผู้เล่นเพียงแค่ยี่สิบคน
ก็เป็นงานที่ยากลำบากเกินไปนะครับในอนาคตอยากให้มีการพูดคุยกัน

เพราะว่าเด็กรุ่นนี้อยู่ในวัยกำลังเติบโต
ควรจะพิจารณาเรื่องความถี่ในการเตะให้มากกว่านี้ครับ
ส่วนการฝึกซ้อมก็คาดหวังที่จะเห็นการประสานงานที่ลงตัว
รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับสนามย่าเทียมให้ได้

ทั้งเอกฤทธิปัญญาสุประชัยใจเด็ดสุปโชคสารชาติ
แล้วก็สุพนัทเหมือนตาทั้งหมดต้องกรำศึกหนักมาตลอด
ทีมชาติชุดใหญ่และต้องพิจารณาอีกครั้งว่า
สภาพร่างกายของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร
หมายก็ตั้งเป้าจะคว้าเหรียญทองเท่านั้น
แม้ว่าที่ผ่านมากุญสือต่างชาติมักจะทำผลงานในซีเกมไม่ดีเท่าไหร่ก็ตามครับ
ทีมไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดครับ
วันที่เก้าพฤศจิกายนพบกับจีนนะครับ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่สนามบีจีปฐุม
แล้วก็ สิบสาม พฤศจิกายนเจอกับเมียนมาครับที่สนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
มาดูชุดใหญ่กันต่อเน้นย้ำโปรแกรมนะครับ
พฤหัสที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ

ไทยบุกเยือนมาเลเซียถ่ายเท่าสดนะครับ
นาฬิกาสิบนาทีเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งนัดนะครับบุกไปเยือนเวียดนามต่อเลยครับ
ไทยรัฐทีวียิงสดเริ่มเข้าสัญญาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและแข่งขัน ยี่สิบนาฬิกาครับ
ทั้งสองนัดนอกเหนือจากชมหน้าจอไทยรัฐแล้วนะครับ